เคอร์ฟิลล์นะพี่นะพี่ต้องนะพี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาลุยเอา
นะต้องเรียกเขาพี่เพราะว่าเคอร์ฟิลล์ที่ซอยรามกำแหงหก
ครับวัยรุ่นสองกลุ่มยังมาปลาระเบิดใส่กันอยู่ครับ โอ้โห
เย้ยฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่เย้ยกฎหมาย
กล้องสั่นเลยเสียงมันคงดังมากนะ
ดังมากนะฮะแล้วเย้ยเคอร์ฟิลล์ซะด้วย
คนที่เขาพักอยู่บนคอนโดมิเนียมนี้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม
เปิดศึกกันในช่วงห้ามออกนอกเคหสถาน
กลุ่มคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาปลาระเบิดปิงปอง
ใส่กลุ่มเจ้าถิ่นฮะเสียงดังสนั่นกล้องสั่น
อย่างพี่ต้นบอกไปควันเนี่ยฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณครับ
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่มาปลาระเบิดก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
อีกฝ่ายก็ทำได้แค่ตะโกนด่าไล่หลังไม่กล้าจะขี่รถตาม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
แถวซอยรามกำแหงหกสิบกรุงเทพมหานครนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับสีแดงเข้มนะฮะประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ห้ามออกนอกเคหาสถานระหว่างเวลาสามทุ่มถึงตีสี่
แต่วัยรุ่นพวกนี้สนไหมล่ะก็เย้ยกฎหมายให้เห็นแล้วไง
คนในคอนโดมิเนียมนะครับจึงนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะฮะ
อยากให้ตำรวจตามตัวมาให้ดูหน้าหน่อยป่วนเมืองแบบนี้เนี่ย
ดำเนินคดีซะให้เข็ดหลาบเขาบอกแบบนั้นจะได้ไม่ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกครับ ฮะ